ครับ นะคะอุดรธานีและในโซนอีสานอีกหลายจังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชมก็บอกว่าชาวบ้านแตกตื่นเพราะว่าเห็นลำแสงประหลาดเหนือท้องฟ้า
พอเอาคลิปเนี่ยไปลงในโลกออนไลน์ก็มีหลายคนในจังหวัดอื่นๆบอกเห็นเหมือนกันค่ะ
เป็นตาย้านแท้ มึงแล้วมันสิลอยมาหาดาวดวงนี้บ่ อุ้ยมันคืออีหยังนี่
ลอยมาหาดาวดวงนี้บ่ มันอันนั้น ดูดูมันจะชนดาวไหม ดวงอันนั้นบ่ นั่นไหม บ่ บ่บ่บ่มันเป็นขาวๆเบิดก่อน ใกล้จะถึงดาวแล้ว แล้ว ไม่ใช่ ไม่มีก้อนเมฆเด้อ เบิร์ดเบิร์ด หรือเขาเมฆ
อันนี้คือถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์นะคะตอนกลางคืนคุณมนทการหรือคุณออยเนี่ยเจ้าของคลิปบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแม่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่แล้วมองขึ้นไปมันเขาเห็นแสงแบบนี้ค่ะ
ก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายเอาไว้ลักษณะเป็นดวงไฟมีลำแสงพุ่งออกมาเป็นแสงขาว
แล้วอย่างที่เขาคุยกันในคลิปเขาบอกมันเหมือนมุ่งหน้าไปที่ดาวดวงหนึ่ง

ว่าถ้ามันเป็นจรวดหรือเครื่องบินเนี่ยมันจะต้องมีไฟกระพริบ

ใกล้จะเห็นเป็นไฟกระพริบแล้วมันต้องอาจจะเร็วกว่านี้
แต่แสงเนี่ยมันหลังจากนั้นมันค่อยจางหายไป

อะไรที่อยู่บนท้องฟ้าก็ถูกเอ่ยกันมาหมดค่ะนะคะ
แต่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ยัง สันนิษฐานกันอยู่ค่ะ
บัดที่นี่เลยมาไก่ เจ้าของ ก็เลยท่วงพ่อหนูดัน ทาย โทรศัพท์ ไป ก็บ่โดนเนี่ยจากสักพักหนึ่ง ก็เลยลุ้นว่ามันจะไปดาวดวงนั้นแล้วมันบ่ฮอด มันหายไปก่อน ออกจาก แสง มัน ออกจาก ชั้น บรรยากาศ ล่ะ

ก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะต้องไปดาวดวงนั้นแต่ว่าไปบ่ฮอด
ก็ชัดนะก็เห็นแบบเห็นเป็นเปลวไฟเป็นควันแสงสีขาวชัดเลย
แล้วพอเธอเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในออนไลน์
ก็ปรากฏว่าก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกไม่ใช่เกิดที่อุดรที่เดียว
อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นเนี่ยเอาคลิปมาโพสต์
บอกว่าตอนเมื่อคืนนี้นะคะตอนทุ่มสี่สิบเนี่ยที่วารินชำราบที่อุบล
ก็มีคนเห็นดวงไฟประหลาดพุ่งไปทางทิศตะวันตกเหมือนกัน
แล้วตอนแรกเขาบอกว่าเหมือนเขานึกว่าเป็นเครื่องบินถูกไฟไหม้
แล้วมีควันออกมาเหมือนควันจรวด
แต่พอมองดูไปเรื่อยมองไปสักพักหนึ่งแสงนั้นก็หายไป
เนี่ยค่ะคนในโลกออนไลน์ก็ออกมาคอมเมนต์นะคะ
ดาวตกเครื่องบินจรวดแต่กระสือก็คงไม่ใช่ไม่ไวขนาดนี้
คือเขาก็คอมเมนต์กันนะคะในความคิดเห็นนะคะ
ประมาณหนึ่งทุ่มหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสาน
อย่างบึงกาลนครราชศรีมาศรีสะเกดสกลนครหนองคาย
ก็มีคนเข้ามาเหมือนกับมาคอมเมนต์ว่าเขาก็เห็นเขาก็เห็นเขาก็เห็น
เรื่องนี้หาคำตอบกันค่ะว่ามันคืออะไรนะคะ
สมาคมดาราศาสตร์ไทยออกมาโพสต์ค่ะถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ที่มีคนเห็นวัตถุปริศนาบนท้องฟ้าฝั่งตะวันตก
ซึ่งจรวดลำนี้จะบรรทุกวัตถุลึกลับขึ้นสู่อวกาศ
บอกว่าเมื่อเย็นวันพุธที่ผ่านมาคือ สิบห้า มีนาคมวันนั้นเลย
มณฑลการสู้ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนเป็นครั้งที่ สิบหก ติดต่อกัน
ที่จรวดนี้ประสบความสำเร็จในการปล่อยตั้งแต่ที่เริ่มให้บริการเมื่อปี
ที่ทางจีนเขาก็ปล่อยจรวดแล้วมันก็อาจจะทำให้ในโซนนี้ของทางประเทศไทยเนี่ยได้เห็นด้วยนะคะ ครับ